ชิงเงินรางวัลรวมสองล้านดอลลาร์สหรัฐ

ที่รัฐอินเดียน่าสหรัฐอเมริกา
จบวันที่สองโปรจูเนียครับ

ทำสกอร์รวมสิบอันเดอร์พารั้งอันดับห้าร่วม

พาร์คซุงยุนนะครับจากเกาหลีใต้
แล้วก็ลิเซสซาลาสของสหรัฐ

ส่วนโปรเมเอเรียจุธานุการมือหนึ่งของโลก
คืนฟอร์มเก่งครับทำเพิ่มเจ็ดอันเดอร์พาร์

ที่โปรโมโมริยาจุธานุการพี่สาวของโปรเมนะครับ

อันเดอร์พาร์อันดับสี่สิบแปดร่วมครับ

เบญญาภานิพัฒโสพลครับ

แม่นยำเลยครับแต่ว่าโปรกิฟเนี่ยจบวันที่สองนะครับ
ด้วยสกอร์รวมที่อีเวนต์พารั้งอันดับหนึ่งร้อยสิบห้าร่วมครับ
ไปดูกิจกรรมของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังครับ
จัดการแถลงข่าวตรังสปอร์ตซีรีส์ครับ
โดยมีนายสิริพัฒน์พัฒกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
เป็นประธานในพิธีกิจกรรมตรังสปอร์ตซีรีส์ครับ
ประกอบไปด้วยกิจกรรมการแข่งขันไตรกีฬา
ในพื้นที่บริเวณหาดปากเมกนะครับอำเภอสิเก่าจังหวัดตรัง
ก็จะแข่งขันกันในวันที่สี่พฤศจิกายนนี้
และกิจกรรมวิ่งเทรนนะครับในพื้นที่เกาะลิบงนะครับ
แข่งขันในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนโดยจะเริ่มเปิดรับสมัครนักกีฬาเข้าร่วม
การแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับกีฬาทางหน้าจอไทยรัฐ
ในช่วงตั้งแต่เวลาบ่ายสองเป็นต้นไปก็จะมีนะครับ
รายการฟุตซอลสองรายการติดกันแล้วก็ช่วงสี่โมงถึงหกโมงเย็นเนี่ย
คู่เอกเสาร์นี้กรุงสยามสิทธิ์ชาญสิงห์ป้องกันแชมป์สี่สิบเอ็ดกิโลกรัม
จะพบกับเดชฤทธิ์ลูกคลองกลางนะครับ
ห้ามพลาด สี่โมงเย็นเป็นต้นไปทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ